หลังคำชโนธมันจะมีฝ่ายน้ำล้นอยู่
ช่วงนี้น้ำก็เยอะด้วยฝนตกบ่อยนะฮะ
แล้วมีชาวบ้านเขาไปยืนดูสักพักหนึ่ง
เขาพัดตกฝ่ายน้ำล้นจมหายไปยังหาไม่เจอ
ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าฝ่ายตรงนี้
กลืนชีวิตของคนตกปลาทุกปี

ก็จะมีเรือท้องแบนต่างนะฮะไปค้นหานายภัยรัฐมุ่งมาตรอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านนนเมืองนะครับตำบลบ้านม่วงอำเภอ
บ้านดุงที่อุดรหลังจากที่ออกไปดูน้ำหลาก
จากฝนมันตกหลายวันและน้ำมันก็เยอะมากนะครับที่ฝ่ายนี้ต้องการจะเตรียมวางเบ็ดหาปลา
พอน้ำมันเยอะปลามันก็จะมาเยอะด้วย
แต่พาดท่าลื่นถลายตกลงไปที่ฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่ายคึกฤทธิ์
ของตำบลบ้านม่วงกับตำบลบ้านจันทร์
โดยพบรถจักรยานยนต์ของผู้ที่สูญหายเนี่ย
จอดอยู่จอดอยู่ตรงสะพานแล้วพบรองเท้าแตะด้วย
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ก็มาระดมกำลังกันค้นหา
รวมทั้งนำรถแบ็คโฮลมาขุดลอกวัชพืชออกไป
หวังจะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่นั้นดำน้ำลงไปหามร่าง
แต่ว่าก็ไม่พบร่างของนายภัยรัฐนะครับ
ด้านภรรยาของนายภัยรัฐคือนางรัตนาพรครับ
พร้อมกับญาติก็มาที่จุดเกิดเหตุมานั่งโศกเศร้าอยู่แบบนี้
แต่ว่าก็ไปจุดทูบบนบานขอเจ้าที่เจ้าทางขอเจ้าแม่
แม่ธรณีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาแห่งคำชโนธ
ขอให้เจอร่างของสามีโดยเร็ว
แล้วบอกว่าก่อนสามีออกจากบ้านไปพูดเหมือนเป็นลางคุณผู้ชม
สามีพูดว่าคงจะไม่ได้อยู่คำชโนธอีกนานหรอกนะ
ตอนนั้นก็แปลกใจว่าทำไมต้องพูดแบบนี้ล่ะ

แต่ไม่คิดว่าจะเป็นคำพูดสุดท้ายที่สามีพูด
ว่าไม่ได้อยู่คำชโนธอีกนานหรอกนะ
มันหมายความว่ายังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ก็มันเหมือนเป็นลางบางอย่าง
ชาวบ้านบางส่วนที่ไปดูเหตุการณ์ก็ล่ำลือกันไป
บอกว่าฝ่ายคึกฤทธิ์ที่อยู่ด้านหลังคำชโนธมันมีอาถรรพ์นะ
กลืนชีวิตชาวบ้านที่ออกไปหาปลาทุกปี
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะรวมการค้นหาต่อไป
ก็หวังว่าให้เจอแล้วกันนะครับ